นอกจากการแฮชแท็กให้กำลังใจชาวโคราชแล้ว
แท็กให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในการดับไฟป่า
ผืนป่าภูกระดึงนี่ก็เป็นแฮชแท็กที่สำคัญนะครับ
เพราะว่าเกิดเหตุไฟไหม้ป่าภูกระดึง
แล้วก็เจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่า สิบแปด ชั่วโมงในการที่จะควบคุมเพลิงเอาไว้
ว่าความเสียหายมันเกิดขึ้น สามพันสี่ร้อย ไร่
แล้วก็เป็นไฟไหม้ใหญ่ที่สุดในรอบ สิบเจ็ด ปี
ตอนแรกมีกระแสออกมานะครับว่าเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้
เกิดจากการที่นักท่องเที่ยวทิ้งบุหรี่มวลเดียวไว้ในป่า
จุดแล้วสูบแล้วทิ้งไปในป่าจนไฟลุกลามนะครับ
คุณผู้ชมครับไปดูช่วงปฏิบัติการที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือสัตว์ป่า
เพราะว่ากวางป่ามันหนีออกมาจากกองเพลิง
คุณผู้ชมไปดูปฏิบัติการนี้กันนะครับ
ได้ถ่ายคลิปปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
ขณะเข้าไประงับเหตุเพลิงไหม้บนยอดภูกระดึงนะครับ
โดยก่อนหน้านี้ได้ไลฟ์ภาพเหตุไฟป่า
ลามไหม้เป็นวงกว้างบนยอดภูกระดึง
ที่เริ่มตั้งแต่ช่วงเที่ยงของเมื่อวันก่อนนะครับ
จนถึงกลางดึกเมื่อคืนนี้
จากในคลิปนะฮะเจ้าของภาพได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
บอกว่าต้นเพลิงเกิดขึ้นที่จุดหลังแปร
หลายคนสงสัยจุดหลังแปรคือจุดอะไร
บอกว่าคนที่ไปเที่ยวส่วนใหญ่นะ
ถ้าเดินขึ้นนะเดินจากตีนภูไปสู่หลังแปร
หลังแปรก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีระดับความสูง เก้าร้อยเก้าสิบ เมตร
เหนือน้ำทะเลเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมไปถ่ายภาพ
เพื่อจะขึ้นพิชิตยอดภูกระดึงต่อไปนะครับ
ไฟมันลุกลามจากจุดหลังแปร
กินพื้นที่ถึงลานพระแก้วผานกแอ่น

ใกล้กับศูนย์บริการนักท่องเที่ยววังกวาง
ที่เป็นจุดกลางเต็นต์แล้วก็จุดจำหน่ายอาหาร
โดยไฟป่าได้เผาทุกอย่างวอดเสียหาย
กลายเป็นทะเลเพลิงกินระยะทางกว่าสามกิโลเมตร
รวมพื้นที่ตรงนี้แหละกว่า หนึ่งร้อย ไร่นะครับ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงได้ระดมกำลังนะฮะ
อาสาสมัครทั้งลูกหาบประชาชนชาวบ้านเนี่ย
เข้าช่วยเหลือดูแลควบคุมไฟป่า
แต่เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มีย่าแห้งจำนวนมากนะครับ

ประกอบกับมีลมพัดแรงทำให้สะเก็ดไฟ
แล้วก็ขี้เท่าปลิวตามลมข้ามแนวกันไฟ
แล้วก็ลามลุกไหม้ไปจุดต่างยากต่อการควบคุม
และก็สามารถควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดได้
ในช่วงตีสองของเมื่อคืนนี้นะครับ
เขาบอกโอ้โหเมื่อวานนี้ตลอดทั้งวันเลย
ตั้งแต่เช้านะฮะ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์
ไฟไหม้บนยอดภูกระดึงนะฮะก็
เริ่มตั้งแต่ขอบแนวรั้วอุทยานไต่ขึ้นไปตามหน้าผา
ไหม้ตลอดทั้งวันเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึง
ตลอดจนลูกหาบนักท่องเที่ยวทุกหน่วยงานที่อยู่บนอุทยาน
จุดบริการวังกวางร่วม หนึ่งร้อยสามสิบ นายร่วมกันสกัด
ป่าแต่ก็มีอุปสรรคมากมายนะครับ
ทางด้านของหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึง

ทุกหน่วยงานบนอุทยานแห่งชาติภูกระดึง

ในการเข้าควบคุมไฟป่า

ก็สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้
พื้นที่เสียหายแบ่งตามโซนชนิดป่า
ป่าสนซึ่งก็มีต้นสนอายุกว่าร้อยปีนะครับ

ก็ข้ามแนวควบคุมและขยายตัวไปทางสะแก้ว
เจ้าหน้าที่ใช้วิธีทำแนวกันไฟ
แล้วก็ชิงเผากลับจากเส้นทางองค์พระพุทธเมตตา

โดยตอนนี้ยังไม่มีการสรุปความเสียหายที่ชัดเจน
สำหรับพื้นที่ที่ถูกไฟป่าเผาไหม้นะครับ
แต่มีการประมาณการว่าประมาณ สามพันสี่ร้อย ไร่
แล้วก็หนักที่สุดในรอบ สิบเจ็ด ปี
สำหรับสาเหตุนั้นนะครับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงบอกว่า
การเกิดไฟป่าครั้งนี้คาดว่าจะมาจาก
การเผาป่าในพื้นที่ด้านล่างของภูกระดึง
แล้วก็เกิดลุกลามขึ้นบนยอดภูกระดึง
ซึ่งจุดนี้จะได้หาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
เพราะก่อนหน้านั้นมีการแชร์ข้อความบอกว่า
เป็นเพราะนักท่องเที่ยวทิ้งบุหรี่ที่จุดลงไปในพื้น
และปรากฏทำให้บุหรี่มวลเดียว
เป็นสาเหตุของไฟไหม้ป่า สามพันสี่ร้อย ไร่